คุณผู้ชมครับในช่วงนี้เรามาติดตามเรื่องของความสัมพันธ์
ระหว่างสหรัฐอเมริกากับประเทศไทยกันต่อนะครับ
โดยเฉพาะในประเด็นที่ก่อนหน้านี้ครับ
ตำแหน่งเอกอัครราชทูตประจำประเทศไทยนะครับ
เป็นเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยนี้
ว่างเว้นไปนานประมาณเกือบหนึ่งปีทีเดียวครับ
ในเรื่องนี้ผู้ช่วยรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐอเมริกา
นั้นระบุว่าเป็นเพราะว่าระบบภายใน
อีกทั้งทูตคนใหม่นั้นถือว่าเป็นนักการทูตมือต้นๆ
ของประธานาธิบดีโอบามานะครับ
รวมไปถึงเรื่องของความพยายามของประเทศไทย
ติดตามการสัมภาษณ์พิเศษพร้อมกันโดยคุณชรัตน์ถมยาครับ

หลังจากคุยผู้ชายไทยเห็นว่าอเมริกาจักรในไทยอยู่ที่นี่
แล้วคุณต้องทำยังไงนะในการคิดถูกสร้างทางที่สุดในไทย
คือความติดต่อตัวของผมและที่ผมจับหลัง
เราไม่ต้องการเห็น Thailand. เราไม่ต้องการเห็นกลุ่มหนึ่งชนะและอีกกลุ่มหนึ่ง
เราไม่อยากเห็นครั้งต่างจากกับครั้งต่างจากจะรอด
เราพบกับผู้แทนของทุกพรรคการเมืองใหญ่
เวทย์ของแต่งการมูลหรือเวทย์เกี่ยวกับการสินค้า
พวกเราไม่แสนบัตรแต่ก็แสนการสินค้าดี
ข้ามันเป็นความที่ฉันคิดว่าที่ต่างจากปรับบัญธิการไทยประมาณกันขึ้นเยอะมาก

จุดที่ต่างจากความที่เราใช้ในฐาวิทยาศาสตร์ไม่ส่งสูงทาง
ก็ไม่รู้ว่าในถ้ายังไหลต่อไปจะได้แปลงมากติดต่อไปทั้งเดียว

เพื่อปกป้องกันว่าเราพยายามสร้างความสำเร็จ
และฉันรู้ว่า counterparts ในไทย
เพื่อพยายามให้เราสามารถบันทึกความก้าวหน้าที่
ประเทศถูกตัดสินตามสถานการณ์ของตัวเอง
พิสูจน์ซึ่งแบบต้อยกระดูกงานสังเกต
คือที่สามารถติดตามกันกันยกช่วงนี้หรือในเมืองใบนี้
ญี่ปุ่นและแคนาดา
เพราะฉะนั้นไม่มีใครหลับไปไม่มีใครถูกติดตาม
ที่มี๑๒ประเทศคิดว่าเราจะติดตามกัน
เรามีความมุ่งมั่นในการ
นั่นหมายถึงไม่มีพูดถึงใครจะต่อไป
สิ่งแรกที่ต้องการตรวจต่อไปตรวจต่อไปใน๑๒ประเภท
แต่ในการรับประโยชน์มีความสมบัติให้ใครที่สามารถ
ทางการตรวจชีวิตปกป้องและการการความบนในการที่นื่น
เยี่ยมมากทฤษฎร์สูงสำคัญในพัฒนาจะจำเป็นสิ่งที่จะเป็นทัศน์กำลังสูงสูง
ในทุกเมืองจริงในกรรมที่ไม่ใช้สถานีทฤษฐาน
เพราะทไทยต้องสูงสงครามกับมาเลเซียเวียตนาม

แต่ก็มีความเชื่อใจของชาวไทยและแผ่นบัตรไทย
สำหรับแผ่นประกอบที่สำนักท่าน
จะเป็นภารกิจที่แทนสำคัญ

ฉันไม่รู้คำตอบตัวในคำสั่งนี้แต่ฉันไม่เห็นหรอก
เราต้องรับทราบว่าวันนี้ไม่มีเวลาที่ทหารไทยจะพูดถึงความคิดภูมิและความคิดภูมิด้วยการจัดการสินค้า